ส่วนหลายคนที่ชอบท่องโลกโซเชียล
สมาชิกที่เป็นเพื่อนของคุณมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้
เพื่อนที่รู้จักอย่างแท้จริงมากน้อยเพียงใดนะครับ
เพราะว่ามีการสำรวจพฤติกรรมของผู้ที่ชอบมีเพื่อนในโลกออนไลน์แบบนี้
บอกว่าถ้าคุณมีเพื่อนแท้และเพื่อนที่แท้จริงน้อยในโลกออนไลน์
นั่นหมายถึงว่าคุณอาจจะไม่ค่อยมีคนจริงใจด้วย
ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
โดยมหาวิทยาลัยออกฟอร์ตประเทศอังกฤษ
ได้เปิดเผยผลวิจัยจากการศึกษาพฤติกรรม
ระหว่างเพื่อนบนเฟซบุ๊กแล้วก็เพื่อนในชีวิตจริงในโลกจริงของเรานี่แหละนะครับ
โดยนายโรบินดันบาอาจารย์ประจำวิชาจิตวิทยามหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
ได้สำรวจกลุ่มตัวอย่างชายและหญิงอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง หกสิบห้า ปี
จำนวนถึง สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน
พบว่าผู้ใช้งานเฟซบุ๊กจะมีเพื่อนแท้แค่ สิบห้า คน
มีเพื่อนที่ดี ห้าสิบ คน เพื่อนทั่วไป หนึ่งร้อยห้าสิบ คน
แล้วก็เป็นแค่คนรู้จักอีกห้าร้อยคนนะครับ
โดยตัวเลขจากความเชื่อทางจิตวิทยาที่ประเมินว่า
คนเราจะมีเพื่อนเพียง๑๕๐คน
และที่เหลือจะเป็นเพียงแค่คนที่คุณรู้จักเท่านั้น
แต่เมื่อถามถึงเพื่อนที่คอยให้กำลังใจหรือเห็นใจ
เวลาที่มีปัญหาจริงจะมีเพียงแค่สิบห้าคนเท่านั้นนะครับ
ขณะที่เพื่อนที่คอยช่วยเหลือพึ่งพาได้ในยามวิกฤต
จะเหลือเพียงแค่สี่คนเท่านั้น
แม่เพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากนะ

นายดันบาบอกด้วยว่าสำหรับคนที่มีเพื่อนในเฟซบุ๊กมาก
ไม่ได้การันตีนะครับว่าคุณจะมีจำนวนเพื่อนสนิทมากกว่าคนทั่วไป
เพราะบางคนจะเหมารวมว่าคนที่รู้จักในเฟซบุ๊คคือเพื่อนหมด
ทำให้ผู้ใช้เกิดความสับสนระหว่างคนรู้จักกับคำว่าเพื่อนแท้

โดยอาจารย์วีการแนะนำนะครับว่าการพบเจอกันในชีวิตจริง
นั้นจะช่วยรักษาความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างเพื่อนจริงได้ด้วย
เพราะว่าโซเชียลมีเดียเป็นเพียงเครื่องมือ
สำหรับใช้ในการติดต่อสื่อสาร
แต่ถ้าในเรื่องของการสารสัมพันธ์ในชีวิตจริง
อาจจะทำไม่ได้ดีเท่ากับเรามาเจอกันจริงๆเรามีเพื่อนจริงๆบางทีนะมีเพื่อนแท้ๆแต่ว่าเราไม่ค่อยได้พูดคุยกันในโลกแห่งความเป็นจริงเราไปพูดคุยกันในโลกแห่ง
เชียลมีเดียมากซะกว่า นั่นก็กลายเป็นการที่ทำให้เรามีความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันได้นะครับ